ก็เป็นเรื่องของความหึงหวงเหมือนกันค่ะเหตุการณ์นี้
มีเหตุการณ์ที่สามีหึงหวงภรรยาเพราะว่าเห็นภรรยาคุยไลน์อยู่ตลอดเวลา
ก็คิดว่าภรรยาแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นก็เลยทะเลาะกันแล้วก็กระทืบ
กระทืบจนภรรยาเสียชีวิตอะ ครับ แล้วฝ่ายชายโอ้โหมียศถึงพันจ่าอากาศเอกเนี่ย
ฝ่ายหญิงนาวาอากาศตรีหญิงนะคะตำรวจภูธรฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ควบคุมตัวพันจ่าอากาศเอกนบอนันต์มงคลรุ่งทรัพย์อายุสี่สิบปี
มาสอบปากคำนะคะเพราะว่าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยา
อาการสาหัสและสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นในแมนชั่นนะคะย่านถนนปะตักหมู่สี่
ตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตจากการสอบสวน
พันธาอากาศเอกนบอนันต์และนาวาอากาศรีหญิงรัชดาพร
เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายมีลูกกันสองคนค่ะ
ลูกชายคนนึงลูกสาวคนนึงอายุแปดขวบกับเก้าขวบนะคะ
ก่อนเกิดเหตุไปเปิดห้องพักในแมนชั่นกับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน
เขาไปเที่ยวกันตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้แต่สามีบอกว่า
ภรรยาคุยไลน์ตลอดเวลาเลย เกิดอาการระแวง
คิดว่าภรรยาแอบปันใจให้ชายอื่นก็เลยเถียงกันทะเลาะกันค่ะ
พอทะเลาะกันหนักเข้าสามีเนี่ยนะเอาเท้ากระทืบภรรยา
แล้วก็ตบตีภรรยาจนภรรยาหมดสติคาห้องอะค่ะ หลังเกิดเหตุพนักงานที่พัก
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือ
นักท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้มารับคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ จากการสอบสวนพันจ่าอากาศเอก
บอนันต์รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายภรรยาของตัวเองจริง
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวดำเนินคดีนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายนำตัวส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็ต้องนำตัวส่งให้นายทหารพระธรรมนูลด้วยเพราะคนก่อเหตุเป็นทหาร
ลูกชายลูกสาวทั้งสองคนตอนนี้อยู่ในความดูแลของตำรวจค่ะ
ก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแลนะคะเพราะว่าเด็กทั้งสองคน
ยังไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิต ยังไม่รู้ว่าพ่อถูกจับดำเนินคดีเนี่ย
สงสารเด็กมาก อายุแค่แปดขวบเก้าขวบเอง ครับครับ